อันนี้ก็เป็นเหตุสะเทือนใจทีเดียวนะคะทางเจ้าอาวาสนะคะ
แค้นที่หญิงท้องแปดเดือนเนี่ยข่มขู่ว่าจะแฉความสัมพันธ์ที่เคยมีกันมาอย่างลึกซึ้ง
ไปเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ในรถกระบะมากับสามีใหม่ก็ขับรถตู้เนี่ยไปไล่ชน
พอชนเสร็จก็ถือมีดอิโต้ลงมาจากรถตู้ไปฟันผู้หญิงคนนี้
จนเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้องเลยนะคะ ตำรวจภูธรหินเหล็กไฟเข้าไปตรวจสอบเหตุค่ะ
เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่ขับรถตู้ไปพุ่งประสานงากับรถกระบะของชาวบ้าน
ก่อนจะใช้มีดอิโต้ไปไล่ฟันผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยพยายามวิ่งหนีออกมาจากรถกระบะ
แล้วก็เสียชีวิตพร้อมลูกในท้องของเธอเหตุการณ์เกิดอยู่บนถนนในหมู่บ้านใหม่
เจริญศุกร์ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้เป็นรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์ทะเบียนบใบไม้รอเรือ สี่หนึ่งหกศูนย์ บุรีรัมย์
ก็จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายแล้วก็มีรถตู้อีกคันค่ะ
จอดอยู่ข้างทางสภาพเนี่ยพังเหมือนกันเลย
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยนะคะ ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ห่างไปไม่ไกลไปพบศพนางสาวลำไพบัวลอย
อายุสามสิบหกปีก็นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ในสภาพที่ถูกของมีคมฟัน
ที่บริเวณศีรษะนี่นะคะเป็นแผลชะกันเลยสองแผล
ข้อมือด้วยค่ะเป็นข้อมือด้านขวาอีกหนึ่งแผล
ข้างศพไปเจอมีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่
ก็คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนนายธรรมประพลเป็นสมาชิกอบตแล้วก็เป็นสามีของนางลำไพด้วย
คนนี้เป็นคนขับรถกระบะมากับผู้ตายค่ะ
บาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลที่ปาก
ก็อยู่ในอาการตื่นตกใจแล้วก็เสียใจด้วย
ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะอยู่ข้างศพภรรยา

ว่าคนขับรถตู้เนี่ยเขาไล่ชนรถกระบะมา
หลังจากนั้นก็ใช้มีดอิโต้เนี่ยไปไล่ฟันนางสาวลำไพ
คนทำก็คือพระอุ่มดีรื่นรำอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวอยู่ในตำบลตูมใหญ่นั่นแหละ
หลังก่อเหตุก็เดินไปที่บ้านญาติในหมู่บ้าน
สาเหตุเนี่ยปมเหตุคาดว่าน่าจะแค้นนะคะ
ที่ถูกผู้ตายโทรศัพท์มาขอเงินหลายครั้ง
หากไม่ให้ข่มขู่จะแฉว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันมา
ทั้งที่ปัจจุบันผู้ตายก็อยู่กินฉันสามีภรรยากับนายธรรมประพล
ทีนี้พอเห็นผู้ตายนั่งรถกระบะมากับสามี

นางสาวลำไพเปิดประตูลงจากรถ
เห็นเหตุการณ์ท่าไม่ดีพยายามจะวิ่งหนี
แต่ไม่ทันถูกพระอุ่มใช้มีดไล่ฟันจนเสียชีวิตนะคะ

เพราะว่าเธอพยายามจะเอาชีวิตรอดแล้ว
แต่พระอุ่มขึ้นคล่อมแล้วก็แทงแทงอยู่แบบนี้ค่ะ

แพทย์เนี่ยมีการผ่าเอาเด็กในท้องออกมา
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ก็คือขับรถ มาชนเลยอย่างเงี้ย ครับประสานเลยนะครับก็คือทีนี้ก็คือ อ่าประสานแล้วก็คือ แกก็เป็นห่วงดูพระทางผู้ชายนะที่ผู้ชายขับรถอะ กลัว คือประสานเลย
พี่ผู้หญิงแกก็วิ่งขึ้นไปข้างบนบ้าน คือขึ้นไปบนบ้านคือวิ่งวิ่งไปบนเนินบ้านน่ะเนี่ยแกก็ไม่ได้มองเห็นว่าพระถือมีดไปด้วย วิ่งหนีเหรอครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับพระอุ่มได้ทันควัน
แล้วก็นำตัวไปศึกคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักหินเหล็กไฟ
ในอุ่มสารภาพกับตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถตู้ออกจากวัด
บังเอิญไปเจอผู้ตายนั่งอยู่ในรถกระบะ

แล้วก็สามีใหม่ที่เขาอยู่กินกันมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน

ทีนี้พอมาเห็นทนไม่ไหวนะคะทนไม่ได้
ก็เลยขับรถตู้พุ่งชนจนรถกระบะยุบลงไป
จากนั้นก็ถือมีดอิโต้ที่เตรียมมาปลีเข้าไปหา

อุ่มก็เลยถือมีดไล่ตามฝ่ายหญิงแล้วก็ฟันนะคะ
ฟันไปที่กลางหลังหนึ่งทีคือฝ่ายหญิงพยายามจะหนีไปบ้านญาตินะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ทันจริงๆในอุ่มเขาฟันแล้วฟันอีกจนล้มลง
แล้วก็คร่อมร่างฟันไม่ยั้งค่ะจนแน่ใจว่าเสียชีวิต
แล้วก็เดินไปบอกญาติว่าไปก่อเหตุมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากนะ
เพราะว่าพี่ชายของในอุ่มเนี่ยคือเขาบอกเลยบอกว่าในอุ่มเคยบอก
ถ้าเกิดไม่ได้ฆ่าผู้หญิงคนนี้จะขอผูกคอตาย
ซึ่งในอุ่มเขาก็มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้มานาน
ละ สองสาม ปีคือสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
ลูกในท้องเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นลูกของในอุ่มนะ
แปลว่าฆ่าทั้งภรรยาตัวเองแล้วก็ฆ่าลูกของตัวเองด้วยค่ะ
เออเพราะว่าเพิ่งอยู่กินกับสามีใหม่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน

ทีนี้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในอุ่มแบบนี้
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ